ทางด้านสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ

เปิดเวทีให้แสดงผลงานรวมถึงเปิดโอกาสนะคะให้ภาคธุรกิจ

ในเรื่องของการต่อยอดธุรกิจกับสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้
ก็มีเวทีนี้เป็นตัวเชื่อมด้วยนะคะ
ไปติดตามเรื่องราวนี้จากรายงานกันค่ะ
จักรยานสามล้อธรรมดาเมื่อใส่มอเตอร์ไฟฟ้า
บอร์ดสำหรับควบคุมรถ เปลี่ยนเบาะ
ก็กลายเป็นอุปกรณ์ทำกายภาพสำหรับเด็กพิการทางสมอง

จากนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ที่ได้รับรางวัลดีเด่นด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและการแพทย์
จากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือวช.
ในงานมหกรรมวิจัยแห่งชาติ สองพัน
ถ้าเด็กที่กายภาพบำบัดค่ะปกติทั่วไปอะค่ะ
คือน้องเขาจะไม่ค่อยมีความสุขในการกายภาพบำบัด
แต่น้องเขาจะแบบไม่ค่อยอยากทำแล้วก็แบบไม่สนใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทำให้เด็กที่จำเป็นต้องกายภาพเนี่ยค่ะ ไม่ได้ฝึกไม่ได้อะไรอย่างนี้
น้องก็จะมีพัฒนาการที่ช้าลงเราจะไม่ค่อยได้ฝึกพวกนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นจักรยานแบบที่ปั่นอยู่กับที่
ทำให้เด็กไม่มีความสนุกอะครับต้องปั่นแบบน่าเบื่อ
แล้วก็สมองก็จะไม่ได้คิดตามว่าเราควรจะเคลื่อนที่ไปด้านไหนยังไง
ก็คือปั่นอยู่กับที่ปล่อยขาไปตามตัวถีบครับ
ถ้าเป็นจักรยานเด็กก็จะได้คิดเองว่าควรจะไปทิศทางไหนยังไงครับ
ผลงานชิ้นนี้ได้ทดลองจริงในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ซึ่งได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากเจ้าหน้าที่ที่ทำการบำบัด

ในอนาคตเราจะได้เห็นหุ่นยนต์กราฟบอท
เป็นไกด์นำเที่ยวในห้างสรรพสินค้า
ผู้พัฒนาตั้งเป้าให้มาทดแทนแรงงานจากมนุษย์ในอนาคต
โดยผลงานชิ้นนี้มาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารลาดกระบังได้รับรางวัลดีเด่น
วิศวกรรมและเทคโนโลยี
ตอนทำแผนที่เนี่ยเราจะพาหุ่นเดินรอบบริเวณนั้นรอบหนึ่งก่อน
หรือว่าเราจะเอาแผนผังของห้างใส่เข้าไปในตัวหุ่น
ว่าให้เขาสามารถรู้ว่าบริเวณนี้คือร้านอะไรคือแผนกอะไร
ร้านรองเท้าหรือว่าเป็นแผนกแชมพู
หรือว่าแผนกที่เป็นเกี่ยวกับอาหารอะไรพวกนี้ฮะ

นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากกว่า หนึ่งร้อย ผลงาน
และอีกกว่า ห้าร้อย ผลงานวิจัยระดับประเทศ
ที่นำมาเสนอเพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ
สำหรับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดเวที
ให้ให้มีการมาเรียกว่ามาเหมือนกับมาช็อป
มาต่อยอดกันนะคะอันไหนที่ใช้ได้ก็เจรจากันพูดคุยกัน
แต่ถ้าตรงไหนที่ยังยังขาด
หมายถึงว่ามันจะทำได้แต่อาจจะยังไม่สวยยัง
ก็วชก็สนับสนุนในการที่จะต่อยอด
ทางภาคเอกชนมาก็ใช้ได้
ซึ่งมันเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลที่
การพัฒนานวัตกรรมต่างๆนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะ ให้
ให้ความสำคัญเรื่องนี้ในการต่อยอดสิ่งประดิษฐ์
ของนักเรียนนักศึกษาและ นักวิจัยทั่วไปด้วย
มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้า
จะจัดจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา
ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเจรจาธุรกิจต่อยอดงานวิจัย
และแลกเปลี่ยนความรู้ด้านวิชาการภายในงาน
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน